มาดูกรณีรอเขาดินถูกวิสามันฆาตกรรมกันหน่อยนะคะ
รอเขาดินเป็นใครค่ะเป็นขาใหญ่เมืองสุพรรณบุรีนะคะ
ที่เขาถูกวิสามันฆาตกรรมเพราะว่าก่อนหน้านี้ไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายญาติ
แล้วก็ก่อเหตุทำร้ายร่างกายตำรวจที่เข้าไประงับเหตุ
หลังจากหนีไปกบดานที่บ้านของญาติเจ้าหน้าที่เข้าไปปิดล้อม
แต่ไม่ยอมมามอบตัวดีถือปืนออกมาถือมีดออกมา
พยายามจะยิงใส่ตำรวจตำรวจยิงสวนไปเลยนะคะ
ถูกวิสามันฆาตกรรมค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะที่บ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลจรเข้สามพันธ์อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ซึ่งเป็นสถานที่กบดานของรอเขาดิน
จุดเกิดเหตุบ้านหลังนี้อยู่ใกล้กับโรงจอดรถ
หน้าบ้านเนี่ยไปพบศพของนายพิเชษปิ่นทองอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะคะนาย
พิเชษฉายาของเขาคือรอเขาดิน
สภาพศพนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตจมกองเลือด
ตามร่างกายก็มีรอยกระสุนยิงเข้าทั้งที่หน้าอกแล้วก็ข้างลำตัวนะคะ
ข้างศพพบอาวุธปืนสั้นตกอยู่หนึ่งกระบอกพร้อมขึ้นลำ
คือพร้อมที่จะยิงนั่นเองนอกจากนี้มีมีดพกตกอยู่หนึ่งเล่มด้วย
ขณะที่บริเวณด้านหน้ารถสายตรวจตำรวจพบรอยกระสุนถูกยิงที่กระโปรงหน้ารถหนึ่งนัด
มีกระสุนชนิดต่างตกอยู่ในที่เกิดเหตุจำนวนมากเจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ส่วนที่มาที่ไปของการที่เจ้าหน้าที่ไปปิดล้อมจับกุมรอเขาดินเนี่ยเกิดจากพลตำรวจตรีสุคมศักดิ์สุมังเกษตร
เป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีเล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นสี่มิถุนายนที่ผ่านมา
นายพิเชษก็คือรอเขาดินทะเลาะกับญาติที่อำเภอเดิมบางนางบวชค่ะ
แล้วใช้มีดพับปลายแหลมแทงชาวบ้านที่เข้ามาห้ามปรามจนได้รับบาดเจ็บ
จากนั้นตำรวจสายตรวจสพทุ่งคลีพยายามเข้าระงับเหตุ
แต่ก็ถูกผู้ตายแย่งอาวุธปืนและยังไปทำร้ายร่างกายตำรวจสายตรวจ
ได้รับบาดเจ็บอีกหลังก่อเหตุก็หลบหนีไปนะคะ
ไปที่จังหวัดลบบุรีคือได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาแบบนี้
แต่หลังจากนั้นค่ะผ่านไปจนถึงวันนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจไปตรวจพบสัญญาณโทรศัพท์มือถือของรอเขาดิน
กลางดึกที่ผ่านมานี่เองค่ะอยู่ที่บ้านญาติ
ก็คือที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี

นำกำลังตำรวจกว่า ยี่สิบ นาย วางแผนปิดล้อมจับกลุ่ม
โดยใช้เครื่องขยายเสียงประกาศให้มอบตัวก่อน
แต่คนร้ายไม่ยอมออกมาดีค่ะ
ถืออาวุธปืนออกมาถือมีดปลายพับแหลมออกมาจากบ้าน
แล้วก็เปิดฉากยิงใส่ตำรวจก่อนเลย
แต่ถูกเจ้าหน้าที่ยิงสวนจนรอเขาดิน
เสียชีวิตที่หน้าบ้านญาติหลังนี้นะคะ

ฉายารอเขาดินเป็นเขาใหญ่ขออภัยนะคะเป็นขาใหญ่
ในอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
เครือข่ายกว้างขวางในเขตรอยต่อชัยนาฏและสิงห์บุรีนะคะ
อกจากนี้เป็นผู้มีอิทธิพล
ผัวพันกับกลุ่มค้ายาเสพติดได้รับฉายาว่ารอเขาดินนี่แหละ
และเคยถูกจับกลุ่มมาแล้วนะในคดียาเสพติดนี่แหละ
ชาวบ้านไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเข้าไปเกี่ยวเลยนะคะ
เพราะว่าเป็นผู้มีอิทธิพลจริงค่ะ